ลูกเขยที่ไปก่อเหตุยิงพ่อตาจนเสียชีวิตเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหานักเลยนะคะสี่ข้อหาด้วยกัน
แล้วก็ฆ่าคนตายโดยเจตนาซึ่งเจ้าตัวก็รับสารภาพว่า
ถูกกีดกันไม่ให้พบภรรยาและลูกนะคะก็เลยก่อเหตุขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
ถ้าเปิดประตูออกมาก็คือทุกคนในบ้านเขาต้องเอาแน่นอน
เขาก็บอกว่า จะล้างครอบครัวให้หมด
เสียงเล่าถึงเหตุการณ์นาทีชีวิตสุดสะเทือนขวัญ
ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวศรีไพร
ถูกบอกเล่าโดยนางฤดีและนางทิมพิกา
ภรรยาและลูกสาวของนายเพียรศรีไพรอายุหกสิบแปดปี
ที่ถูกนายคมสรรประสมอายุสามสิบเจ็ดปี

ยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมจนเสียชีวิต
หลายครั้งที่ถูกข่มขู่ฆ่าให้ตายทั้งครอบครัว
ทำให้สมาชิกในบ้านทุกคนหวาดกลัว
แต่สุดท้ายในเพียนกลับเป็นคนเดียว
ที่ไม่รอดคมกระสุนของนายคมสรร
หนูไม่กลับไปลูกไม่ได้มาเล่นด้วย
อะไรอย่างนี้น่าจะเก็บหลายเรื่อง
แล้วพ่อก็จะด่าพ่อเขาจะเป็นคนเอาง่ายปากร้ายใจดี
เปล่าแต่ถ้าทำดีก็คือไม่มีอะไร
เขาน่าจะตั้งใจแต่เขามีความเมาอยู่ด้วยหรือเปล่า
น่าจะมีความเมาด้วยนะ นั่นแหละ
ยังมีสติที่ออกมาเนี่ยคือพ่อเขานั่งนะเขาชี้
เขาชี้ว่าเขาโดนที่ปาก แต่แขนเนี่ยเห็นมีแผล
มีแผลเต็มซีกขวาเนี่ย คือโดนหมดเลย
เมื่อพยายามง้อขอคืนดีไม่สำเร็จ
กรกฎาคมอดีตสามีใช้ปืนยิงใส่แม่ของภรรยา
แม้จะโชคดีที่หลบทันแต่ก็เชื่อว่านายคมสัน
หวังเอาชีวิตผู้เป็นแม่
บริเวณนี้ก็คือบริเวณหลังบ้านนะคะ
ที่มีการคาดการณ์ว่านายคมสรร
อาจจะใช้เป็นเส้นทางในการเดินเข้ามา
ยังจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณบ้านของอดีตภรรยานั่นเองค่ะ

แล้วก็เดินลัดล้อมาที่บริเวณหลังบ้าน
เพื่อที่จะไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณด้านหลังตู้เสื้อผ้าค่ะ
สิงหาคมเขากลับมาลงมืออีกครั้ง
พร้อมอาวุธปืนที่ขโมยมาจากเพื่อนบ้าน
โดยการจอดรถจักรยานยนต์ไว้ในป่า

ก่อนจะลงมือก่อเหตุอย่างอุกอาจ

เพราะถูกกีดกันไม่ให้พบลูกและเมียร่วมเดือน
คบกับแฟนมากี่ปีแล้ว มีลูกกันไหม ห้าครับ คนหนึ่งครับ
แล้วแยกกันอยู่นานหรือยังอะพี่ เดือนพ่อตาไม่ให้เข้า
ไม่เข้าบ้าน อ๋อเขาไม่ให้เข้า เราก็เลยโกรธอย่างนี้ ทั้งหมดเลยญาติพี่น้องกันทั้งหมดเลย ผมก็อุบไปดูลูกผมมั่งอะไร แล้วปืนเราไปเอามาจากไหน

นายคมสรรยังคงกบดานอยู่ในหมู่บ้าน
หวังก่อเหตุซ้ำกับครอบครัวของภรรยา
จึงปิดล้อมกดดันและสามารถสกัดจับตัวคนร้ายไว้ได้ซึ่งนายคม

เขาให้การรับสารภาพหลังถูกแจ้ง

มียาเสพติดหรือยาบ้าจำนวนสิบเม็ด
ไว้ในครอบครองและเสพยาเสพติด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน